เมื่อวานนี้นะฮะแฟนรายการคุณมดดำนี่โอ้โหตกอกตกใจ
ว่าคนขับรถเขาเนี่ยผลออกมาแล้วว่าติดโควิดสิบเก้า
แล้วคุณพระดำขอหยุดการจัดรายการทุกรายการเพื่อกักตัวและตรวจหาเชื้อก่อนว่าเขาติดหรือเปล่า
คือตอนแรกบอกว่าติดใช่ไหมตามคลิปนี้
ตอนแรกคุณมดดำเขาอัดคลิปแล้วว่าเฮ้ยคนขับรถเขาติดโควิด

ไปบ้านสงการกลับมามีไข้เจ็บคอไม่น่าจะรอดคงติด
เพราะผลการไปตรวจคลินิกแรกบอกว่ามีเชื้อนะฮะทีนี้เมื่อวานเนี่ยโอ้โหคนก็ตกอกตกใจ
คนขับรถมีไข้เจ็บคอทำให้คนรอบข้างทุกคนในบ้านต้องไปตรวจหาโควิด
เพื่อความปลอดภัยนะฮะผลออกมาจนกว่าจะรู้ว่าติดหรือไม่ติด
แต่คุณมดดำขอกักตัวก่อนซึ่งในคลิปคุณมดดำบอกว่า
ชัดเจนว่าคนขับรถติดเชื้อนะฮะแต่ช่วงค่ำคุณผู้ชม
คุณมดดำมีการวีดีโอคอลเข้ามาในบริการข่าวใส่ไข่
สักประมาณหกโมงเย็นได้ก็บอกว่าอ๋อคนขับรถยังไม่ได้ติด
แต่มีอาการคล้ายก็เลยตรวจเบื้องต้นไปมันเหมือนจะเป็นฮะ
ก็เลยต้องส่งไปตรวจพร้อมกับทุกคนแล้วรอผลของคนขับออกมา
ในช่วงของดึกนะเอาฟังเสียงคุณพระดำก่อนแล้วกันนะฮะ

ไม่ได้ติดยังไม่มีใครติดทั้งนั้นแต่หมายถึงว่าเพื่อความปลอดภัย
ก็เลยโทรไปปรึกษาแองจี้ว่าเฮ้ยอาการของผู้ช่วยฉันน่ะ
มันเหมือนโควิดเลยอะ มันคือเจ็บคอ มันหายใจแบบแบบว่า มัน มัน อืม อ่าฮะ
มันเจ็บคอไม่มีไข้ไม่มีอะไรเลยขอประกาศอย่างเป็นทางการ
ยังไม่มีใครติดทั้งนั้นนะฮะแต่หมาย ถึงว่าเดี๋ยวกลายเป็นโอเค
เดี๋ยวไม่เห็นมดดำในรายการข่าวใส่ไข่เดี๋ยวไม่เห็นมดดำในรายการแฉ
เดี๋ยวไม่เห็นมดดำในรายการปุ๊บก็เดี๋ยวจะกลายเป็นบอกมดดำติดโควิดแล้วหายไปหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยประกาศไว้ล่วงหน้าก่อนเลย
คุณผู้ชมเพื่อความปลอดภัยคุณมดดำก็เลยส่งทุกคนไปตรวจที่โรงพยาบาลซ้ำ
เมื่อคืนนี้นะฮะเลขาคุณมดดำส่งผลมาให้ผมแล้ว
Not detected นี่ไม่ติดเป็นที่เรียบร้อยอ่า

ใช่ไหมคะ ก๊อฟสรุปอีกทีตกลงคนขับรถ พี่มดดำติดไม่ติด ไม่ติด ไม่ติด

คุณมดดำผลออกมาเขาก็ไม่ติดเช่นเดียวกัน
สบายใจได้อย่างนี้ต้องยังต้องกักตัวไหม
คือที่ขึ้นหน้าจอเนี่ยเป็นผลคุณมดดำนะฮะ
แต่เลขาส่งมาให้ผมเมื่อคืนตอนห้าทุ่ม
เป็นผลของคนขับรถที่ชื่อว่าจิมรพัฒน์
ก็คือไม่ติดผลออกมาตอนห้าทุ่ม
อันนี้ที่ปรากฏหน้าจอคือของคุณมดดำ

แต่ผลล่าสุดเนี่ยคือของคนขับรถก็คือไม่ติด
ผลก็เหมือนกันแต่แค่เปลี่ยนชื่อนั่นแหละ

แต่ว่าไม่รู้คนมดดำเขาจะกักตัวก่อนหรือเปล่า
แต่เบื้องต้นผลคนขับรถไม่ติดก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร
แต่มีอาการคล้ายเฉยมีไข้เจ็บคอต่างนะฮะ
อาจจะต้องตรวจซ้ำหรือเปล่าไม่รู้เนอะ
สองสามรอบก็ว่ากันไปนะครับ
จากเรื่องของคนขับรถคุณมดดำและคุณมดดำ

นครชวนชื่นยังทรงตัวพี่เบิร์ดปุ้ย
ก็มีปัญหาเรื่องของการเต้นของหัวใจที่ผิดจังหวะอยู่บ้าง
คุณหมอก็รักษาตามอาการทั้งเรื่องของปอดไต้ตับต่าง
ลูกสาวเองก็มีการโพสต์ภาพขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างช่วย
ก็ไปตะเวนไหว้พระทำบุญภาวนาขอให้คุณพ่อปลอดภัยอะไรแบบนี้นะฮะ

อีกหนึ่งคนคือคุณต้อยครับอาต้อยเศรษฐาครับเมื่อวานก็รักษาตัวเป็นวันที่สิบ
อาการยังปกติก็ทานข้าวได้มากขึ้นนะฮะ
อันนี้ก็เป็นอัปเดตของคนที่ติดโควิดสิบเก้าในวงการบันเทิงนะครับ